คนนี้ก็ทั้งโสดทั้งสวยและที่สำคัญคือ
รวยมากมากคุณผู้ชมใช่สำหรับสาวนิวเคลียร์หันศา
คุณผู้ชมจ๋านอกจากจะมีผลงานเรื่องเรื่องเรือนร่างที่เป็นประจักษ์แล้วเนี่ย
หลายคนบอกว่าช่วงนี้เนี่ยคุณแม่นิวเคลียร์ทำไมออร่าเปล่งประกายเหลือเกิน
ตั้งแต่โสดมานี่โอ้โหความสวยนี่มันหน้าไอจีนี่คือเห็นทุกวันเลยนะคุณผู้ชมนะ
ล่าสุดค่ะคุณนิวเคลียร์ยังทำเอาโซเชียลฮือฮา
ด้วยการอวดคอนโดหรูใจกลางเมือง
มูลค่าเท่าไหร่รู้ไหมจ๊ะ สามสิบห้าล้านบาทคุณ ผู้ช ม เท่าไหร่คะ โอ้ โ ห
บอกว่านี่นะตั้งใจจะเอาเป็นของขวัญให้ลูกชายก็คือน้องไทก้าจ้า
ใช่นางย้ำเลยนะว่าเวลาอยู่กับลูกเนี่ยไม่จำเป็นต้องถ่ายรูป
คนอื่นดูตลอดเวลาป่ะอยู่กับลูกก็เลี้ยงลูกไง
กับลูกชายน้องไทก้าเนี่ยนะคะบอกเลยว่า
ตอนนี้น้องอยู่ในช่วงที่กำลังแบบพูดคุย
คือคุยเก่งว่าอย่างนั้นเถอะแล้วก็มักจะมีคำพูดแปลกตลอด
ล่าสุดร้องไห้ทำไมรู้ไหมจ๊ะทำไมอะ
ไม่อยากให้พ่อกับแม่แก่
ด้วยความเป็นเด็กอะนะเขาก็คงจะกลัวว่าเดี๋ยวพ่อแม่แก่
แล้วจะไม่อยู่กับเขาอะไรแบบนี้หรือเปล่านะจ๊ะเอ็นดู
ส่วนทางด้านคุณเพชรจ้าค่ะตอนนี้ก็เป็นพี่น้องที่ดีต่อกันนะคะ
ช่วยกันเลี้ยงลูกแต่แอบติฝ่ายชายนิดนึง
ว่าชอบสปอยน้องไทก้าเกินไปนิดนึง
ทุกวันนี้นะคะคุณนิวเคลียร์เนี่ยก็ยังสลับไปนอนกับที่บ้านของคุณเพชรจ้าอยู่
จนกว่าคอนโดใหม่จะเสร็จสิ้นค่ะ
ไม่นิวก็คิดว่าเออมันเป็นอสังหาคือนิวก็อยากซื้ออสังหาเก็บไว้อยู่แล้วอะค่ะ
ก็เก็บไว้ให้ไทก้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอ้ยคิดว่าซื้อไปก็ไม่เป็นไร
ส่วนบ้านที่สร้างก็สร้างอยู่ในรั้วเดียวกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
อันไหนที่แบบเป็นเวรเราอยู่กับไทก้าอย่างนี้
คือก้าเขาจะชอบอยู่บ้านมากกว่าเพราะว่ามีทุกอย่าง
มันจะมีมุมของเล่นเขาที่นิวเรียกว่า safe zone
ตอนนี้ติดพ่อมากกว่าแม่แล้วมากกว่าแล้ว
ตอนแรกก็มีน้อยใจ แต่หลังก็แบบ
ก็เข้าใจเขาเด็กผู้ชายบ่อยเบอร์แล้วค่ะ
เพราะถ้าเกิดเป็นคนในครอบครัวหรือเพื่อนหรือใคร
เขาก็จะเห็นอยู่แล้วว่าเราไม่ต้องมานั่งบอกว่า
ฉันเลี้ยงลูกนะฉันถ่ายรูปว่าฉันเลี้ยงลูกอยู่นะ

เขาก็จะรู้ว่าเวลาเลี้ยงลูกบางทีเราไม่ได้อยากจะจับโทรศัพท์
จริงดิฉัน confirm ว่ามันไม่อยากจะจับ

คือบางทีก็อยากจะถ่ายโมเมนต์น่ารักของลูกนะ
แต่ว่ามือนึงก็คว้าไว้อีกมือนึงจะถ่ายโทรศัพท์

ไม่ใช่เห็นภาพแล้วบอกเหมารวมว่าเขาไม่เลี้ยง

ก็ดูแลน้องไทก้าได้ดีที่สุดแล้วคุณผู้ชม